ดูแล้วก็มาช่วยเหลือคุณยายหน่อยซิ

ยายฝากบอกนักข่าวไทยรัฐ
ช่วยยายน้อยยายจะมีที่อยู่ไหมเนี่ย
หมายสารมาแปะหน้าบ้านแบบนี้

ยายเคยไปค้ำประกันอะไรหรือเปล่า
ยายไม่เคยเรื่องนี้เนี่ยนะคะ

คุณยายอายุโอ้โหเจ็ดสิบแปดแล้วอะคุณยายบางสมภูมิค่ะ
เจ้าของบ้านหลังนี้นั่นแหละอยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ดูสิหมายสารยังแปะอยู่หน้าบ้านเลยนะแล้วยายก็ร้องไห้
ช่วยยายหน่อยเถอะเนี่ย
เมื่อวันที่สิบสองเนี่ยมีเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานบังคับคดี
เขาเอาหมายสารมาติดหน้ารั้วยาย
บอกว่าจะยึดที่ดินยึดบ้านยาย
หมายสารมาจากจังหวัดศรีคิ้ว
เป็นคดีระหว่างบริษัทแห่งหนึ่ง
กับนางแสงจันทร์สมภูมิ จำเลยที่หนึ่ง
และนางบางก็คือคุณยายจำเลยที่สอง
ลงวันที่ไว้เจ็ดกันยาหกหกอะ
โอ้โหแล้วพอได้หมายสารมาจากศาลจังหวัดศรีคิ้วแบบนี้
ยายบางบอกไม่เคยนะยายไม่เคยทำสัญญาหรือไปค้ำประกันอะไรให้ใครที่ไหนเลย
ยายอยู่คนเดียวเอาลูกหลานน่ะลูกหลานนะยายอ๋อลูกๆแต่งงานไปมีครอบครัวกันหมดแล้ว
แล้วชื่อแสงจันทร์น่ะ แสงจันทร์จำเลยที่หนึ่งอะใครที่อยู่ในหมายนั่นน่ะ
เป็นอดีตลูกสะพ้ายยายเลิกรากับลูกชายยายไปเป็นสิบปีแล้ว
ก็ไม่รู้ว่ามีชื่อยายมาเป็นจำเลย คนที่สองได้ยังไง
ตอนนี้ยายทุกข์ใจมากกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
โอ้โหยายยกมือท่วมหัวเลยอะ
กลัวจะไม่มีบ้านอยู่เอาคุณผู้ชมเรานำเสนอให้นะ
เผื่อว่ามีการออกหมายหรือว่ามีข้อผิดพลาดอะไรหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวต้องตามรายละเอียดเรื่องนี้กันต่อด้วยนะคะครับ